ข้อนะครับผมข้อแรกก็คือท่านรัฐมนตรีคิดเห็นอย่างไรกับ
นักเรียนที่ออกมาเคลื่อนไหวในโรงเรียนต่าง

อาจจะเป็นส่วนหนึ่งในการเรียนรู้ของสิทธิเสรีภาพของนักเรียนหรือเปล่า

ที่พูดว่าให้สถานศึกษาเนี่ยเปิดพื้นที่ในการแสดงออกใช่ไหม
ผมอยากให้ท่านรัฐมนตรียืนยันไปถึงผู้บริหารสถานศึกษา
แล้วก็ทุกท่านเลยนะครับที่มีอำนาจและการตัดสินใจในเรื่องนี้
โดยที่จะไม่มีการคุกคามอีกแล้ว
นี่คือสิ่งที่เราทำได้ใช่ไหมครับผม
มาตั้งแต่อายุน้อยเนี่ยนะครับแล้วเราก็พร้อมเปิดพื้นที่ให้เยาวชนแสดงออก
เพียงแต่ในเรื่องของขอบเขตครับ เรื่องเคารพธงชาติเนี่ย
ถ้าเราทุกคนดูนะครับทั่วประเทศเนี่ยเขายืนตรงเวลาเคารพธงชาติ
ก็ขอเวลาแค่สองสามนาทีครับแต่หลังจากนั้นจะแสดงสัญลักษณ์อะไร
ผมเข้าใจว่าเป็นการทำได้นะครับ ส่วนในเรื่องของการเปิดพื้นที่เนี่ย
ก็ต้องอยู่ในขอบเขตของกฎระเบียบของโรงเรียน
อย่าก้าวร้าวผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เรามีข้อกังวลอยู่
ไม่อยากให้มีการ แตกแยกกันในโรงเรียนนะครับหากมีเพื่อนกลุ่มใดไม่เห็นด้วยเนี่ย
ก็เปิดโอกาสให้เขาแสดงความคิดเห็นหรือว่าไม่แสดงความคิดเห็นก็ได้
ในระบอบประชาธิปไตยผมคิดว่าถ้าเผื่อเราสามารถเคารพกฎกติกาตรงนี้เนี่ย
การแสดงออกที่เป็นสัญลักษณ์ต่างถ้าไม่ได้เสียหายในส่วนของประเทศ
หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยน่าจะเป็นไปได้ครับไม่น่าไม่น่ากังวลครับ

ชูสามนิ้วตอนที่ร้องเพลงชาติเสียหายต่อประเทศแบบไหนเหรอคะ
เป็นการแสดงความรักชาตินะครับแต่ว่าทุกชาติเนี่ย
เขาเคารพในเรื่องของการเคารพทงชาติ
ถ้าหากว่ายืนตรงได้ก็โอเคนะครับน่าจะเป็นสิ่งที่ดี
เพราะทุกประเทศเวลาเพลงชาติเพลงของประเทศอื่นขึ้นก็ยืนตรง
แต่ถ้าน้องๆคิดว่าอยากจะแสดงด้วยการชูสามนิ้วระหว่างเพลงขึ้นก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรครับ
แต่ว่าผมอยากจะขอว่าถ้าเป็นไปได้ก็รอให้เพลงจบก่อน

ค่ะนอกเหนือจากนี้นะคะอันนี้ตั้งคำถามไปแล้วนะคะ
คนละสั้นจะได้ครบสามคนให้เริ่มที่พีก่อนไปถึงรัฐมนตรีค่ะ
ก็ ผมก่อนอื่นเลยก็คือต้องบอกนะครับว่า
โรงเรียนตอนนี้ผมก็อยากฝากถึงท่านก็
อยากให้เปิดใจแล้วก็รับฟังครับตอนนี้คือนักเรียนแล้วก็เพื่อนพี่หลายคนออกมาเคลื่อนไหวในโรงเรียน
ไม่เฉพาะประเด็นทางการเมืองหรือประเด็นเรื่องสิทธิเสรีภาพ
มีในเรื่องของระบบโซตัสอะไรอย่างเงี้ยผมอยากให้ท่านรัฐมนตรีแบบว่า
เพียงแต่มีการเปิดพื้นที่แต่เรายังนำข้อคิดเห็นของนักเรียนทุกคนครับผมไปทำให้มันเกิดเป็นรูปธรรมจริงครับผม
อันนี้คือสิ่งที่ผมอยากจะฝากไว้ครับผม

อันดับแรกเลยอยากจะให้กำลังใจผู้ใหญ่ในบ้านเมืองทุกคนครับ
ที่จะต้องเปลี่ยนแล้วถ้าถามว่าพื้นที่ในโรงเรียนอะ
แต่ว่ามันต้องมีพื้นที่ชัดเจนไม่ใช่การหน้าเสาทงอะครับ
มันจะต้องมีเวทีอะไรสักอย่างไหมที่ให้เด็กสามารถเอาความคิดของตัวเอง
ที่ถูกกันกองมาแล้วเนี่ยออกไปสู่สาธารณชนได้จริง
ไม่ใช่แค่พูดอะไรก็ได้คือมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับถ้า
ในในระดับเยาวชนกับเด็กที่สมองยังโตไม่เต็มที่เลยด้วยซ้ำอะ
มันไม่แปลกที่เขาจะถูกกดทับมาเรื่อย
มันก็ไม่ผิดเลยที่เขาจะก้าวร้าวไม่ใช่เรื่องที่ผิด
ว่าโรงเรียนและระบบการศึกษาคือสิ่งที่จะต้องแก้
ไขตรงนี้ครับให้เขาสามารถเอาความคิดที่ที่มันเป็นตัวเขาจริงออกไปอย่างถูกต้องได้ครับ

ครับก็อยากจะให้ มันมันเป็นหลาย ๆ เรื่องเลยครับ
อยากจะให้เราทุกคนพัฒนากันไปทุกเรื่องเลย

เราต้องพัฒนาจากกันสู่กันพัฒนาพัฒนากันทุกด้าน
คุณพัฒนาเราพัฒนาเราทำสิ่งเหล่านี้เพื่อปันผลในอนาคตว่า
อนาคตมันขีดเส้นไว้ว่าตรงนี้
แต่เราสามารถจะมีบางอย่างที่จะพัฒนาจากส่วนตรงนี้ไปได้สักมากเท่าไหร่กัน
พัฒนาความคิดพัฒนาศักยภาพพัฒนา อาจจะเป็น ความรู้ความสามารถที่มันไม่มีอะไรที่จะมาปิดมาปิดกั้นได้
ก็อยากจะให้มันส่งเสริม หน่วยงานรายวิชา
อาจจะใส่เข้าไปในหน้าที่พลเมืองก็ได้ว่าประชาธิปไตยเนี่ยมันมายังไง
และเราต้องใช้มันให้ถูกต้องเนี่ยมันมายังไง
ความเป็นกลางในความคิดและอุดมคติของคุณกับความเป็นกลางในความคิดของเรามันเป็นยังไง
ความคิดที่มีเสรีและอิสรภาพในความคิดเนี่ยมันสมควรไหมที่จะทำในรูปแบบนี้รูปแบบนี้รูปแบบนี้
แล้วผมก็อยากจะฝากให้ทุกคนนะฮะก็ อย่ายอมให้ ทำความคิดที่คุณคิดว่ามันจะสามารถทำให้ประเทศเราดีขึ้นได้
ถ้าการเมืองดีทุกอย่างจะดีขึ้นตามผมเชื่ออย่างนี้ครับขอบคุณฮะ

ท้ายฝากฝากผู้ใหญ่ทุกคนจริงๆครับว่าอย่าแค่ได้ยินฟังครับฟังเด็กจริงๆอย่าแค่ได้ยินผ่านเข้าไปแล้วก็ปล่อยมันไว้ฟังจริงๆครับ
รายการยังไม่จบที่บอกว่าแค่นี้ก็คือตอนนี้กับรัฐมนตรี

รัฐมนตรีนัทพลคะขอบพระคุณมากเลยนะคะที่แบ่งเวลามา
เชื่อว่าวันนี้ก็คงจะหนักหน่อยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปฟังน้องนักเรียนอีกจำนวนมากนะคะ

ขอนิดเดียวครับ ถ้า ครับ เชิญค่ะเชิญค่ะ
เมื่อสักครู่พูดถึงเรื่องของพัฒนาหลายครั้งนะครับ ในเรื่องของความคิดศักยภาพนะครับ ประชาธิปไตย
ให้วิธีที่ถูกต้องสิทธิเสรีภาพผมจะสบายใจมาก
ถ้าหากน้องๆสามารถเป็นอนาคตของประเทศชาติได้อันขอบขอบคุณอันที่หนึ่งก่อน อันที่สองเรื่อง รับฟังไม่ต้องกังวลครับอืม
โดยเฉพาะในเรื่องของที่เกี่ยวข้องกับการศึกษานะครับเรามาร่วมกันครับ
ทำอะไรก็ได้ครับถ้าเราร่วมกันพัฒนาเนี่ยประเทศไทยไปได้
เราเห็นพลังมาแล้วครับตอนช่วงโควิดก็อยากให้น้องๆเนี่ย เข้าใจในส่วนตรงนี้
หรือว่าคำตอบได้เนี่ยน้องๆบอกมาครับ
ผมจะบอกเลยว่าไหนผมทำไม่ได้ถ้าทำต้องใช้เวลายังไง
ถ้ากระบวนการที่อยากจะทำมีข้อจำกัดอะไรบ้าง

ขอให้น้องมาร่วมทำงานด้วยกันนะครับผมพร้อม